เหตุการณ์นี้ก็น่ากลัว เหมือนกันค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะ คะมีคนบุกไปที่บ้านของคุณตาอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วก็ ยิงจนพรุนเลยค่ะหลังจากนั้นขโมยปืนของคนตายแล้วมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไปด้วยทีนี้ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคนบ้านเดียวกันคุณผู้ ชมเคยมีเหตุหมางกันมาแล้วแล้วก็เคยครับอ่าฮะ ครับครับ
ก็เลยคิดว่าเนี่ยคันนี้ น่าจะเป็นของคนร้ายที่จอดทิ้งไว้
ความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เมื่อเช้าเราก็ไปสอบถามทางตำรวจที่สพสถิงพระนะคะตำรวจบอกว่า
กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
จะยื่นขออนุมัติหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุจากศาลจังหวัดสงขลา

ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะเป็นอดีตทหารยศสิบโท
อายุก็หกสิบห้าแล้วนะคะ
ก็มีเรื่องหมางกันมานานแล้วนะ
แล้วคิดดูสิปีที่แล้วเคยขู่เอาไว้
ขู่นายอรุณเอาไว้ว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
รอบนี้มาก่อเหตุจริงนะคะถามว่ายิงทำไม
ก็ต้องไปถามพยานแวดล้อมเขาบอกว่าจริงคู่นี้นะ
เขามีเรื่องกันมานานแล้วแหละแต่ไอ้ชนวนเหตุเนี่ย
น่าจะมาเกี่ยวกับมาจากเรื่องวัววัวของหลานฝั่งคนตายเนี่ย
ไปกินย่าในสวนของคนยิงทีนี้คนที่ยิงเขาก็ไม่พอใจไงคะ
แล้วตอนกลางวันก็เอาปืนยิงวัวของหลานชายคนตาย
ยิงมาแล้วนะคิดดูสิยิงพยายามจะยิงบัวมาแล้ว
แล้วรอบนี้นี่มายิงตัวของนายอรุณนะคะ
มายิงคนนะฮะ ใช่ทีนี้ตอนนี้ชุดสืบสวนเองเนี่ย
ก็กำลังลงพื้นที่นะตามเบาะแสของคนร้ายคนนี้
เชื่อว่าน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่ค่ะ

พาตัวมามอบตัวกับตำรวจด้วยนะคะ ครับ